ทีนี้จะพามาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งแอบย่องเข้าไปไปขโมยมอเตอร์ไซค์ในบ้าน
แล้วก็เป็นบ้านของดาวตลกคณะดอกกระโดนนะคะนั่นก็คือชัยโยดอกกระโดนนั่นเอง
แต่ว่าโชคดีคุณผู้ชมมีภาพกล้องวงจรปิดคือจับภาพได้หมดเลยนะคะ
นี่แหละเป็นภาพในกล้องวงจรปิดนะคะของหมู่บ้านถนอมศรีอำเภอท่าเรือที่พระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์นี้เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาคนร้ายมากันเป็นผู้ชายสองคนค่ะ
คือเขาขี่แล้วก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วก็จอดเนี่ยเลยไปทางเข้าบ้านของชัยโยดอกกระโดนหรือว่านายอมรสงวนพักนะคะ
หลังจากนั้นคนร้ายเขาเข้าไปนี่เลย ไปในบ้านของชัยโยดอกกระโดนแล้วก็ไปขโมยเนี่ยค่ะ
จอดเอาไว้อยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายอีกคนนึงเขาก็เข็นรถมอเตอร์ไซคันที่ขับเข้าไปก่อเหตุนี่

คือคันที่ขับไปก่อเหตุออกไปจากหมู่บ้าน
กล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะจับภาพได้ทั้งหมดเลย
ซึ่งทางด้านชโยดอกกระโดน

เพราะว่าคนร้ายมีผู้ชายสองคน

ผู้หญิงเนี่ยลักษณะคือผมสั้นรูปร่างทวม
หลังจากที่ก่อเหตุคือขโมยมอเตอร์ไซค์ไปเรียบร้อยแล้ว
คนร้ายเขายังมีการสับเปลี่ยนรถกัน

หลักฐานต่างทั้งหมดจากกล้องวงจรปิด
เขาก็เอาไปมอบให้กับตำรวจภูทรท่าเรือ

แล้วก็ขโมยมอเตอร์ไซค์ของเขาไปคือยามาฮ่าสีขาว
เร่งให้ติดตามตัวคนร้ายทั้งสามคน
มาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ